ส่วนเรื่องของผู้ใหญ่ที่ไปใช้โครงการเราชนะ
โครงการนี้ก็มีหลายคนเนี่ยไปร่วมเข้าโครงการ
ก็มีคำเตือนนะคะจากธนาคารกรุงไทย

หลอกขอข้อมูลส่วนตัวของประชาชน

เพราะว่านี่เป็นยุคของข้อมูลข่าวสารข้อมูลส่วนตัว
เป็นสิ่งที่ต้องหวงแหนอย่างที่สุดนะคะ
ส่งมาเป็นผมผมก็เชื่อไปแวบแรกแล้วนะ ถูก
คุณนัทพงศ์เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่ต้องเตือนภัยกันเลยนะคะ
คือแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ยแอบอ้างโครงการภาครัฐก็คือเราชนะ
เขาจะใช้วิธีส่งข้อความนะหลอกขอข้อมูลส่วนตัวของเรา
เอาชื่อของเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่มาอ้าง
ถ้าเจอแบบนี้นะคะแล้วให้เราเนี่ยลงทะเบียนข้อมูลเพิ่มเติมผ่านลิงก์
ล่าสุดธนาคารกรุงไทยได้ชี้แจงแล้วก็เตือนภัยให้ระวังนะคะ
มิจฉาชีพจะมีการแอบอ้างโครงการนี้หลอกขอข้อมูลส่วนตัวนะคะ
ถ้าพบความผิดปกติช่วยกันแจ้งด้วยนะคะที่ ศูนย์ สอง
แจ้งไปเลยค่ะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ